เป็นนุ่มวัยสามสิบสองที่เป็นธาตุยาเสพติด

นอกจากชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ
ญาติญาติแท้ของปาล์มเนี่ย

ไอ้ปาล์มก็ไปป่วนอีกแล้วกลางวันแสกๆมันทำแบบเนี้ย
ไอ้ทีแรกได้ยินเสียงก็นึกว่าปืนไม่ใช่คุณผู้ชมฮะ

โอ้โหกลางวันแสกครับปลาระเบิดเสียงดังสนั่นเลยควันฟุ้งเลยเมื่อกี้นี้

ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ทนกันไม่ไหวคุณผู้ชมเขาด่าด้วยนะ

เหตุเกิดประมาณบ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่หมู่เจ็ดตำบลนาโพที่ชุมพรครับ

ไอ้ปาล์มหรือว่านายเอกพงศ์อายุสามสิบสองปี
แม่นักข่าวไอ้นี่มันตัวอันตรายเลยในชุมชนน่ะ
มักจะอารวาสแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านประจำ
ชาวบ้านในซอยเนี่ยมีกัน เจ็ดถึงแปด หลังคาเรือนครับ
ก็ต้องอยู่กันอย่างหวาดภาวะสิแบบนี้
อยู่กันดีๆจู่ก็ระเบิดโป้งป้างโป้งป้างขึ้นมา
เขาบอกทั้งชีวิตและทรัพย์สินไม่มีความปลอดภัยแล้ว
ปลามันคลั่งเกือบทุกวันนักข่าว
มันชอบขี่มอเตอร์ไซค์เอะอะโวยวายไปตามถนนในซอยหมู่บ้านนี่แหละแล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่บ้านไปทำลายทรัพย์สิน มันลักขโมยด้วยนะมันลักขโมย
สารสั่งจำคุกหนึ่งเดือนครับแต่ว่าโทษจำคุกเนี่ยรอลงอายาไว้สองปี

ถามว่าปาล์มกลัวไหมเข็ดไหมไม่เข็ดนะ ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลย ครับ
ชาวบ้านบอกปลามันไปเล่นส งครามประสาทกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะ Allow

แล้วก็ขนาดว่าญาติแท้ตัวเอง นะพี่เบิร์ต ปามันยังไม่เว้นอะไปละ
มันบุกไปเนี่ยไปอารวาสในร้านร้านชำร้านขายของชำของญาติ

ไปชี้หน้า ไปชี้หน้าบอกกูจะยิงมึงให้ตายโหง ชี้ ประชิดด้วย
พูดอย่างนี้โอ้โหจนญาติที่เป็นเจ้าของร้านต้องวิ่งไปหลบด้านในครับ
มาเคาะเนี่ยมาเคาะประตูกระจกแล้วคว่างขวดลงกับพื้นอะโอ้ไปดูคลิปที่เจ้าของร้านเขาถ่ายไว้
นี่คืออยู่แบบอย่างนี้เรายังสะดุ้งเลยอะ นี่นี่กำลังหากลับไปว่า มันท้องที่สภไหน เออ

นาโพอำเภอสวีจังหวัดชุมพร

พี่เบิร์ตแล้วที่มันน่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมที่เขามาอารวาสแบบนี้นะ
เอาลูกเอาเมียนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วย

ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาเฮ้ยเด็กจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะ

อยากให้จัดการ แบบจริงจังสักทีนะ ยิงเดียวมึงฮะ
คือพอมาก่อเหตุแบบนี้คุณผู้ชมเพื่อความเป็นธรรมนะ
นักข่าวก็อยากคุยกับปาล์มโดยตรงไง อ่า
อยากจะติดต่อให้ปาล์มมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่า

ลูกนั่งหน้าเมียซ้อนท้ายไอ้ ปาล์มนั่งกลางนะ ค่ะ

ปาล์มเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหลังจากไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
นักข่าวก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่
ไปคุยกับในปามถึงในโรงพยาบาลเลย
ปามยอมรับว่าที่ไปอารวาสในร้านของญาติเนี่ย

ปาล์มบอกว่ามีคนมาหาเรื่องเขาก่อนนะ

บอกไม่ได้มีเจตนาจะไปข่มขู่หรือว่าก่อกวนชาวบ้านอะไรหรอก

แล้วก็มีการปลาในนาด้วยแล้วก็จุดข้างบ้านเท่านั้นเอง

ทั้งในสวนทั้งในนาข้างบ้านนี่ไล่กระรอกหมดเลยหรือไง

เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องพาปามไปตรวจปัสสาวะ
ว่าม่วงหรือเปล่าปรากฏไม่ม่วงครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจในพื้นที่เนี่ยก็ทำได้แค่แนะนำให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนนะ
ถ่ายคลิปไว้เลยอย่างคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยในร้านชำก็ถ่ายไว้แล้ว
จะได้เอาไปแจ้งตำรวจแล้วก็เดี๋ยวจะจัดชุดสายตรวจ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ให้มันบ่อยขึ้นนี่ตำรวจรับปากนะ
เมื่อพบตัวผู้ก่อเหตุก็คือไอ้ปาล์มเนี่ยเดี๋ยวจะนำตัวมาดำเนินคดี
แจ้งข้อกล่าวหาตามพยานหลักฐานประชาชนในพื้นที่จะได้ปลอดภัย
แม่แต่เป็นห่วงลูกกับเมียปาล์มนี่แหละ